คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวที่เป็นพาดหัวนี่แหละครับ
สยองกลางกรุงสองชายเร่ร่อนชำแหละซากหมาข้างถนน

ทีนี้มีคนผ่านไปผ่านมาเห็นเข้าพอดี

กะจะแจ้งตำรวจให้มาห้ามปรามให้มาจับกลุ่มหน่อย
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่สองชายเล่ร่อนกำลังจะชำแหละซากหมากันนะฮะ แล่หมาข้างถนนเลยเว้ย แล่หมาเว้ย สองคน ข้างถนนเลย ประเทศไทย แจ้งตำรวจแล้ว
ถ่ายเอาไว้ได้นะฮะแล้วก็อย่างที่ได้ยินเสียงพูดแหละ
แร่หมาเว้ยแร่หมาอยู่ข้างถนนเลยเว้ย
แล้วก็ได้ยินเสียงไหมคุณเหมือนกำลังรับมีดฝนมีดอยู่
คุณแล้วคือจุดที่เกิดเหตุมันไม่ใช่ต่างจังหวัด
มันตรงแถวเอกชัยพระรามสองตรงบางบอน

แล้วก็จะมากินซากหมากันแบบนี้ไม่ได้นะ
คนที่เห็นหมาคนที่รักหมาเนี่ยเขาบอกโอ้โห
โหดร้ายจังเลยสยดสยองจังเลยเนี่ยนะครับ

เป็นภาพชายไร่ร่อนสองคนกำลังช่วยกันใช้มีด
ชำแหละซากสุนัขริมถนนเอกชัยปากซอยห้าสิบเก้า
แขวงและเขตบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับ
ระบุเวลาว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาตีสองของวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยผู้โพสต์ระบุข้อความไว้แบบนี้
ประเทศไทยนั้นบ้าเปล่าครับ
นั่งชำแหละหมาข้างถนนกันเลยเอกชัยห้าสิบเก้า
เป็นเหตุให้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลย
เมื่อมีการแชร์คลิปนี้กันนะครับ
หลายคนบอกโอ้โหบาปจังเลย
บางคนบอกว่าไม่มีอะไรกินแล้วเหรอเนี่ย
ต้องมากินซากหมารับไม่ได้จริงนะครับ
เรื่องนี้นะฮะมีความคืบหน้าตรงที่ว่าทางด้านของ
สารวัตรปราบปรามสนบางขุนเทียนนะครับพันธ์ตำรวจตรีจักรพันธ์ทองสายพร
เปิดเผยบอกว่าช่วงตีสองที่ผ่านมา
ได้รับแจ้งจากนายวรวิทย์สมสายันอายุ ยี่สิบห้า ปี

เขามีอาชีพเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

แล้วก็เดินมาพบกับชายสองคนที่กำลังแล่เนื้อสุนัขนะครับ

กำลังทำการชำแหละซากสุนัขอยู่ริมถนน

ก็เลยรีบนำกำลังสายตรวจรุดไปตรวจสอบ
เบื้องต้นเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่นะครับ
ชายเร่ร่อนหนึ่งคนก็รีบวิ่งหลบหนีไปเลย

อายุ สี่สิบหก ปีถูกควบคุมตัวไว้ได้

และเป็นบุคคลคล้ายมีอาการสติไม่สมประกอบ
แล้วก็ที่เจอคือซากสุนัขสีออกน้ำตาล

ชำแหละซากสุนัขเอาไว้จะกิน

ถูกรถชนตายแล้วอยู่กลางถนน
ก็เลยเอาซากของมันขึ้นมาบนทางเท้าแบบนี้
เพื่อจะทำการชำแหละซะเลยนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจก็มีการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ

ถูกรถไม่ทราบชนิดเฉียวชนจนมาตายมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็เป็นอย่างที่นายบุญส่งแล้วก็เพื่อนนี่แหละครับ
ที่ไปอุ้มซากสุนัขมาเอามาชำแหละต่อ
และกะจะกินตรงนี้เลยนะครับ
ทีนี้ด้านนายวรวิทย์สมสายันอายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าของคลิป
แล้วก็เป็นพนักงานรอปภของบริษัทเอกชนนะครับ

บอกว่าผมเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงงาน
จู่มีวัยรุ่นวิ่งมาแจ้งผม

คนเร่ร่อนสองคนกำลังเฉือนเลย
ชำแหละซากสุนัขริมถนนหน่อย
พอเขาออกไปดูก็พบภาพที่น่าสมเพศจริงนะครับ

แล้วก็รีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
สงสารนะผมผมเป็นเจ้าของหมา
แล้วหมามันน่าจะมีเจ้าของด้วยว่ามันดูตัว
มันเป็นขนสีน้ำตาลตาเหมือนหมาพันธุ์นะครับ อืม ตัวให

ชำแหละนี่เขาจะไปปรุงยังไงอะผมไม่เข้าใจ

เขาก็เริ่มไม่ทำแล้วอย่างนี้เขาลากมาทิ้งแล้ว
แล้วตำรวจก็มาเขาก็ให้เอาไปทิ้ง
โอ้โหเนี่ยจะเอาไปปรุงยังไงหรือจะกินสดเราก็ไม่รู้เลย
นะฮะนี่ครับทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องนี้เหมือนกัน
ไปคุยกับชายเร่ร่อนในคลิป
ก็คือนายบุญส่งอายุสี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่กำลังชำแหละสุนัขอยู่นะฮะ

พูดบอกว่าวันเกิดเหตุผมนอนหลับพักผ่อนอยู่
ได้ยินเสียงรถมันชนหมาเสียงดังเลย
ผมเห็นหมามันตายแล้วผมก็เลยไปเก็บซากหมา
เข้าข้างทางตรงเสาไฟฟ้านั่นแหละ
เจตนาเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุรถชนซ้ำซ้อน
ส่วนเพื่อนคนอีกคนนึงเพื่อนคนจรของผมก็มาพบ
ก็นึกอยากจะกินเนื้อหมากัน
ผมกับคนจรอีกคนนั่งดื่มสุรากันมา
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวต้องชำแหละเนื้อหมาดังกล่าวเนี่ย
จะเอามากินนะครับแต่เขาบอกว่าเอาจากใจจริงนะ
ส่วนตัวเขาไม่คิดจะกินเนื้อหมา
เพียงแต่ช่วยเพื่อนอีกคนนั่นแหละชำแหละซากหมาเท่านั้นเอง
คือตัวเขามีมีดอยู่ไงเห็นเพื่อนอยากกินเรามีมีดอยู่ชำแหละซะเลย
ผมไม่ได้อยากกิน ผมช่วยเพื่อนมันชำแหละเออ
ผมก็อยากจะขอโทษกับสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะฮะ
ส่วนซากหมาทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้มาเก็บใส่กระสอบไป
แล้วก็เอาออกจากพื้นที่เกิดเหตุไปแล้วนำไปฝังดินไว้แบบนี้
เอาฟังเสียงนายบุญส่งกันซะหน่อยนะฮะ
จริงๆแล้วผมไม่ได้กิน ผมว่ามาเดือดร้อน เออ ช่วยหน่อยดิมาถึงวิ่งมาวิ่งมาหาวิ่งมาหาพี่แล้วก็บอกว่าช่วยหน่อยดิ เฮ้ย เพราะว่าผมลากมาจากนู่นไงโดนรถ มอไซค์ชน แล้วก็ เออ
สองโดนรถยับเหยียบ
คือผมยืนยันว่ามันตายแล้วมันเป็นแค่ซากแล้วตอนนั้น
แล้วก็ผมไม่ได้อยากกินแต่เพื่อนมันอยากกินนะฮะ

เพราะว่าทางภูมิกับสนบางขุนเทียนบอกว่าตำรวจเนี่ย
ได้เชิญตัวชายเร่ร่อนหรือว่านายบุญส่งคนนี้

แล้วก็ติดต่อทางญาติที่จังหวัดบุรีรำให้มารับตัวไปดูแลนะครับ

เบื้องต้นให้ชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิด

เพื่อดูว่าสุนัขมันตายจากการถูกรถชน
หรือชายเร่ร่อนทั้งสองฆ่ามันตายกันแน่
หากพบว่าถูกชายเร่ร่อนฆ่าตายนะครับ
ก็จะดำเนินการตามพรบธารุณกรรมสัตว์
แต่หากพบว่าสุนัขมันตายจากการถูกรถชน

ใกล้กับซอยเอกชัยห้าสิบเก้าที่เป็นข่าวเลย
แบบนี้ เออ ใช่ค่ะ ทีนี้ทำยังไงอะคือเธอก็เอ๊ะมันใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าโดนชำแหละไปหรือเปล่าทีมข่าวของเราก็เลย
ทักแชทไปไปถามว่าใช่ไหม
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้มั่นใจนะ
ไปตรวจสอบกับกู้ภัยที่มีการเอาหมาไปฝังก่อน
เอาซากหมาไปฝังก่อนแป๊บนึงเท่านั้นแหละค่ะ
ติดต่อกลับมาทักมาบอกทีมข่าวของเราบอกว่า
เนี่ยเป็นหมาของเธอจริงแล้วเสียใจมากเลย

ก็ต้องเอาซากมาฝังมาอะไรของเธอเนี่ยนะ
แต่สิ่งสำคัญคือมันต้องตรวจสอบไง
ว่าตกลงแล้วชายเร่ร่อนทั้งสองคนเนี่ย
ฆ่าหมาเพื่อจะชำแหละกินหรือเปล่า

แต่ต่อให้จะตายจากอะไรก็แล้ว
แต่พอมาชำแหละแบบนี้มันก็ขนลุกเหมือนกันนะคะ